เชิญต่อที่หน้าจอทีวีวันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับวันแห่งความรัก
แต่จะเป็นการวัดพลังว่าความรักมีอยู่จริงไหม
ความรักที่มีในรัฐบาลและความรักที่มีในพลังประชารัฐ
เป็นผลสืบเนื่องจากเก้าอี้ปลิวสองคนฮะ
ก็คือท่านธรรมนัฐกับท่านนรมน
วันนี้จะมีการประชุมพักพลังประชารัฐกันครับ
ตั้งข้อสังเกตประชุมพลังประชารัฐ
แต่ประชุมที่รัฐสภาเขาจะมีการจัดห้องเลยว่าพักนี้อยู่ห้องนี้
ไม่ไปตึกของคุณสันติเหรอ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปให้มาที่นี่ดีกว่า
ตรงนั้นมีคนวิเคราะห์ไว้ว่าห่วงจุ้ยมันก็ดู
มันย้ายแล้วนะย้ายจากที่ประชาชื่นมาอีกที่นึงเนี่ย
คนเขาก็ตะหิดตะหิดว่าห่วงจุ้ยไม่ค่อยดี
รัฐสภาดีกว่าเขาดูดวงมาเป็นอย่างดีแล้ว
จึงสร้างรัฐสภาสัปยสภาสถาน
คุณจำได้ไหม ดวงยังไม่ดีอีกเหรอเขาเปลี่ยนโลโก้มารอบแล้วนะ ฮะ
ต้องเปลี่ยนใหม่ไหม แต่มีคนถึงขั้นประกาศไว้เลยนะไม่รู้
ว่าถ้ายังอยู่พักเดิมที่ทำการพักเดิมอาจจะมีพลังปัญหาเกิดขึ้น
โอ้โหนะฮะดังนั้นวันนี้จะมีการประชุมพักพลังประชารัฐ
ที่รัฐสภานะครับเวลาประมาณสักแปดนาฬิกาสามสิบนาที
แน่นอนท่านหัวหน้าพัก พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายก
แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านหาวทำไมล่ะภาพหาวพอดี
ท่านน่าจะต้องเข้าประชุมอย่างแน่นอนแต่มีความเคลื่อนไหวสำคัญว่าวันนี้
เลขาพัก ธรรมนัสพรหมเผ่าท่านจะยังเข้าพักประชุมหรือเปล่า โอ้โห
หรือยังมีอาการน้อยใจไปอยู่กว้านพยาวแล้ว

ผมว่าต้องเข้าด้วยความเป็นลูกผู้ชาย

ด้วยความเป็นลูกผู้ชายท่านจะไม่เข้าได้ไงนั่นภารกิจของท่านนะ
และท่านบอกอยากจะเป็นที่ผู้แทนประชาชน

พี่เลี้ยงข้าวปุ้ยไหม
คุณเดิมพันกลางอากาศ ความเห็นต่าง

ใจแต่เข้าไม่เข้าถามคนนี้รู้แล้ว
มีคนหนึ่งซึ่งเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ

สุภาพเออ คือถามว่าท่านธรรมนัสจะ

น่วมชมบรรยากาศ ท่านไปประชุมพรรคพลังประชารัฐไหมคะ
เดี๋ยวต้องไปคุย ก็คือทุกอย่างเหมือนถ้า
นี่คือคำตอบทุกจักรวาลทั้งหมดทั้งมวล

น้อยแต่ตอบสั้นมันครอบคลุมหมดเลย

ท่านธรรมนัฐยังเป็นเลขาไหมธรรมนัฐจะเข้าพรรคไหม

หรือว่าเขาอาจจะล้างไพ่กันใหม่

เพื่อยืนยันว่าภายในพักไม่ได้มีปัญหาภายในพัก

สยบได้ทั้งหมดแล้วธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยลุงตู่เนี่ยถึงขั้นจูงมือมาแล้ว

นี่คนไป วิพากษ์วิจารณ์มากเลยนะคะบอกว่าการละครมากเลยอะ
ความสัมพันธ์ที่คุณณัฐพงศ์บอกไงนี่มันเลือดของพี่น้องทหาร
ปุ้ยเลือดมันข้นกว่าน้ำ
ไอ้เลือดมันเป็นเลือดเก่าแล้วพี่มันเอากันที่ปัจจุบัน
โอ้โหการเมืองมีอะไรไม่แน่นอน

เพราะในนี้ลุงตู่จะไม่เกี่ยวลุงตู่จะไม่อยู่ลุงตู่จะไม่ไป

ท่านธรรมนัฐพรมเผาเลขาพลังประชารัฐเนี่ย

ไม่ใช่เข้าร่วมประชุมพักพลังประชารัฐ

เมื่อวานนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย

ประชุมคอรมอคุยไปคุยมาเรื่องภารกิจบ้านการเมืองครับ
ไปมาลุงตู่อารมณ์ดี
อารมณ์ดีคือยกเรื่องของลิซ่า
ลิซ่าแบ็คพิงที่ออกอัลบั้มเดี่ยวโซโลเดี่ยวนะฮะ
ผมยังอ่านชื่อไอ้เพลงไม่รู้ ลาลิสา
ลาลิสาเพลงนี้มันดีมากเลยนะ

และเอาวัฒนธรรมไทยเอาความเป็นไทยไปอยู่ในนี้

นี่คือบรรยากาศว่าลุงตู่มีการแซวเรื่องของลิซ่าด้วย
และแซวไปแซวมาหันหน้าไปหาหมอหนู
รองนายกอนุทินชาญวิรากูล
เคยไปยังหมอหนูแบบไม่รู้จะตอบยังไงเลย
ยิ้มแห่แห่แห่ คิดในใจแล้วให้กูตอบยังไงวะอืม

ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีดูอีกทีได้ไหม

ค่ะลาลิสา ลาลิสาตอนนี้ยอดวิวเนี่ยทำลายทุกสถิติ
ชั่วโมงแรกสิบแปดนาทียี่สิบนาทีแรกเนี่ยก็ทำลายไปแล้ว
คือหนึ่งล้านหนึ่งล้านวิวตั้งแต่สิบกว่านาทีแรก
จากนั้นมาก็เป็นร้อยล้านวิวและรอบนี้เนี่ยร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ล้านใช่ไหมไอ้ตัวเลขที่วิ่งเนี่ยนี่คือยอดวิวนะ
ทั่วโลก หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านวิวเข้าไปแล้ว
ลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้สิ้นสุดสัปดาห์หรือหนึ่งสัปดาห์พอดี
จะปลาเข้าไปสองร้อยล้านวิวไหม
สำหรับเพลงของลิซ่าเพลงลาลิสางานนี้
แต่น้องลิซ่าเนี่ยนะถ้าจะเป็นบุรีรำให้มันแท้
นะต้องมีเสื้อตัวหนึ่งนะ เป็นเสื้อฟุตบอลบุรีรัมย์ แล้วก็ข้างหลังสกรีนว่าเนวินเพื่อนเราเราเพื่อนเนวิน ผมเห็นเขาใส่กันทั้งจังหวัด อ๋อ เสื้ออะไรนะฮะ บุรีรัมย์ผมว่า วาย จี คงไม่ยอม วาย จี คงใจคอไม่
ข้างหลังเขียนเพื่อนเนวินอะ เออ แต่ว่าเพลงดังมาก โอ้ทุกคลื่นวิทยุของไทยเนี่ยเปิดตลอดเลยนะคะหมุนไปกี่ครั้งก็เปิดตลอดเลยนะคะ เพลงดังจริง